ท่านเสียชีวิตแล้วนะครับด้วยวัยเจ็ดสิบแปดปี
คนนี้เนี่ยฉลาดวรชัดใครก็รู้จัก
โดยเฉพาะคอการเมืองรุ่นเก่าหน่อย
เรืออากาศตรีฉลาดวรชัดถือว่าเป็นการปิดฉาก
นักอดข้าวประท้วงระดับตำนาน
ท่านอดข้าวประท้วงมาตั้งแต่บางคนยังไม่เกิด
หรือบางคนยังเด็กยังเรียนมหนึ่งยังเรียนปหนึ่งอยู่เลย

เป็นการเสียชีวิตด้วยโรคประจำตัวหัวใจวายเฉียบพลัน
แขวงทุ่งสองห้องหลักสี่กรุงเทพมหานคร
เสียชีวิตเวลาประมาณสัก ยี่สิบสามนาฬิกาหรือ ห้าทุ่มคืนที่ผ่านมา
ครอบครัวก็จะนำร่างของเรือกาตรีฉลาดไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนา
วัดชนประธานรังสลิตต่อไปครับ
แต่บทบาทของเรืออากาศตรีฉลาดวรชัด
ในฐานะนักเคลื่อนไหวยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่มากฮะ
เป็นระดับตำนานประดับวงการการเมืองของไทยด้วย
โดยเฉพาะช่วงพฤษภาธมินปีสามห้า

เรืออากาศตรีฉลาดเนี่ยอดข้าวบรรทุกคนแรกเลย
อดข้าวประท้วงพลเอกสุจินดา
คลาประยูนเสียสัตว์เพื่อชาติ
คือท่านเป็นพบทบแล้วก็ทำรัฐประหารมาแล้วก็เป็นนายกรัฐมนตรีเอง
เรืออากาศตรีฉลาดวรชัดบอกแบบนี้มันไม่ถูกต้อง
มานั่งปักหลักประท้วงอดข้าวประท้วงอยู่นมนาน
โดยมีพลตรีจำลองศรีเมือง
ร่วมประท้วงกับเหตุการณ์พฤษภาธมิน

จากนั้นก็นำไปสู่เหตุการณ์พฤษภาธมินปี สามห้า
นี่คือเหตุการณ์แรกที่เรือกาตรีฉลาดวรชัดเนี่ย

แต่จริงแล้วเรืออากาศตรีฉลาดวรชัด

ใครที่มาทำการรัฐประหาร
นอกจากปีสามห้าปีสี่เก้า

เรือกาตรีฉลาดวรชัดก็หอบเสื่อผืนหมอนใบเต็นท์อีกสักหลังนึงมานั่งปักหลักประท้วงเหมือนกัน
ยังไม่พอลุงตู่หกเจ็ดปีก่อนเขาก็มา

มาเหมือนกันปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตอนนั้นเรืออากาศตรีฉลาดวรฉัตรก็มาร่วมปักหลักประท้วงเช่นเดียวกัน
แต่ว่าวิถีของท่านเนี่ยไม่ใช่แต่นอกสภานะในสภาท่านเป็นอดีตสสตราด เป็นอดีตสสกรุงเทพมหานครใช่ค่ะ
พรรคประชาธิปัตย์ไม่ใช่ธรรมดาจริงๆนะครับ
แต่ว่าการจากไปของเรืออากาศตรีฉลาดวรชัดเป็นการปิดตำนานนักอดข้าวประท้วงครับ
เมื่อก่อนเราไปทำข่าวการเมืองนะพอ ลงรถเสร็จต้องไปดูหน้าสภาก่อนว่า ใช่
ยังอยู่ไหมยังอยู่ใช่ไหมโอ้นะฮะ ท่านเป็นยังไงบ้าง ค่ะ